ผู้ชมคะได้รับเรียบร้อยแล้วนะคะ

นี่เป็นการ์ดงานแต่งหมากคิมคู่รักแห่งปีนะคะ
ที่เขาส่งให้เนี่ยคุณแจ๊กกะลีนอดิเรกนะคะ
นอกจากไปทำข่าวแล้วดิฉันเป็นแขกด้วย
สวยมากทรงคุณค่ามาก เอ็ม เค มาแบบนี้เลยนะคะ
เดี๋ยวนี้ฉันจะเปิดให้ดูพร้อมกันเลยนะคะ
รับมาทางน้ำตาเลยเชอรี่ มันเป็นน้ำตาแห่งความ ไม่ต้องร้อง

ฉันร้องเพลงให้แจ๊กกะลีนดีกว่าก่อนจะไปงานแต่งเขาเพลงนี้เลย
กับเขาเหลือเกินแต่ขัดเขินเพราะยังไร้คู่ แต่ไม่เป็นไรค่ะนี่เป็นน้ำตาแห่งความปลาบปลื้มใจเพราะว่าคู่รักคู่นี้ดิฉันแบบว่าติดตามมานาน
นะคะคือไปทำข่าวไปอยู่แล้ววันที่สิบสองวันที่สิบสอง
พฤศจิกายนนะคะที่เซ็นทาร่าเออทางแบบทาง
เซ็นทรัลเวิลด์ทางฝั่งนู้นนะคะใช่นะคะ โอ้นอกจากไปทำข่าวแล้วนะคะดิฉันไป วินเทจ
ได้ไปร่วม งาน ด้วย นี่ไง โอ้โห หลอก ฝัน แล้ว นะคะแต่ ว่าใดๆก็ คือดีใจกับคู่รักคู่นี้ด้วยนะคะ ไอ้ นี่รูปรูปรูปคิมเหรอดูเป็นพี่แจ็คแวบแรก โอ้โห ฝันไปหรือเปล่า เธอหยิก หยิกให้ ตื่นเลย เออ
ดีใจกับน้องด้วยแล้วก็ที่สำคัญพี่แจ๊กกะรีนไปร่วมงานแน่นอน
เดี๋ยวจะเก็บตกเก็บภาพแบบบรรยากาศต่างให้ดูนะคะ
เต็มอิ่มไปเลยค่ะ ยินดีด้วยนะคะ
ยินดีด้วยนะคะงานอลังการแน่นอน
เชื่อว่าแบบนั้นธีมสีอะไรแจ๊กรีนเตรียมผ้าไว้เลยนะ
รู้สึกจะเป็นแบบสีมิ้นแบบนี้แหละ

รอดูนะเซลปเซลปทั่วฟ้าเมืองไทยแน่นอน